สวัสดีครับทุกคน

วัน มารวมกัน
ร้องเพลงชาติไทยให้มันกึกก้อง
มาเรามาบุกเข้า

ลือดาว
สวัสดีครับทุกคน

จริงนะครับแล้วก็ที่

บรรยากา

ภาษาอังกฤษครับ

และสุภาพสตรีคนปัจจุบันไปแล้ว
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวงการ

แล้วก็เป็นกลุ่มเชียร์ไทยเนี่ย
ต้องเคยเห็นข่าวนี้อยู่แล้ว

ที่ติดตามฟุตบอลไทยไม่ต้องเป็นกลุ่มเชียร์ไทยโดยเฉพาะ
ติดตามฟุตบอลไทยแต่รู้สึกฟุตบอลไทย
เฟื่องฟูขึ้นมาสนุกขึ้นมันขึ้น

แต่รอค่ะเหมือนกับที่เรารอเลยนะคะว่า

กลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่นะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่นะ
กลับมาค่ะกลับมาหลายวันแล้วด้วยนะคะ

เพราะน่าจะมีหลายคำถามที่
เราอยากจะได้ยินจากปากเขาเองนะคะ
ดิฉันเคยสัมภาษณ์คุณพินิษฐ์

ไม่เคยเอกใจเลยนะคะ
เรื่องหลังจอก็ไม่มีเอกใจใดทั้งสิ้น

คุณผู้ชมคะเราจะคุยเรื่องของผู้ชายคนนี้

และเรื่องของผู้หญิงคนนี้ในปัจจุบัน
และสิ่งที่เธอกำลังจะทำหลังจากนี้ต่อไป
น่าสนใจมากและไม่ได้มาคนเดียว

เมื่อคุณแม่รู้ว่า
เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นมาตลอดชีวิต
คุณแม่ของคุณพอลีนนะวันนี้รู้สึกอย่างไร
วันนี้เราขอต้อนรับนะคะแน่นอนคุณพอลินงามพริ้งณวันนี้
และคุณแม่ของเธอนะคะคุณกรองการพันกาหลง

ฉันพูดถูกทุกอย่างเราเจอกันหลายครั้งแล้ว

แล้วก็เต็มที่ใกล้ชิดสุดก็เรียกพี่พินิษฐ์ใช่ไหมคะ

ใช่เพราะตอนนั้นมันมีกำแพงบางอย่างกั้นอยู่เนอะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่ป้อกั้นหรือจอมขวัญกั้น
ส่วนหนึ่งดิฉันไม่ใช่คนที่ถนัดเรื่องกีฬามากนะคะ
แต่จะมีประเด็นแวะเวียนเข้ามาคุยกันเรื่องฟุตบอลไทยนี่แหละนะคะ
แล้วก็เห็นความบู้ของประธานคนนี้พอสมควร
จนกระทั่งข่าวเนี่ยทิ้งจางหายไปนานมาก

เขาไม่ใช่คนที่เราเคยรู้จักอีกต่อไปแล้ว
ก็ก็เก๋ดีเนอะ
น้องค่ะน้องเพื่อนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเชียร์ไทยด้วยกัน

เขิน เขินเหรอ เขิน เอาไม่ชินเหรอคะ อ่า
คือตอนนี้เราไม่อยากไป กำหนดกะเกณฑ์อะไรกับใคร

เพียงแต่ว่าในความเป็นบุคคลคนหนึ่ง
ก็เราอยากให้เขาเรียกเราว่าชื่อเล่นก็ชื่อป้อ

ก็อยากให้ให้เกียรติเราอยากให้เรียกเราที่แบบที่เราต้อง ที่เราอยากให้เขาเรียกอะ

หรือว่ามีคำพูดไหนที่รู้สึกฟังแล้วไม่ค่อยลื่นหูขออภัยไว้ก่อน
เราเจอกันรอบนี้เราไม่ชินเหมือนก่อนหน้านี้
คุณแม่ณวันนี้คุณแม่รู้สึกกับพี่ป้อเนี่ย
คือลูกสาวหรือยังเขาคือลูกสาวเราหรือยังคะ
รู้เป็นลูกสาวตั้งแต่ก่อนที่เขาไปอเมริกา
อ้าว อ๋อคุณแม่รู้ก่อนเหรอคะ
ตอนที่ไปอเมริกาเที่ยวหลังเนี่ย ค่ะ
เขาบอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะแล้วเขาก็เข้ามากอดร้องไห้
เดี๋ยวนะคะคุณแม่รู้ก่อนเป็นข่าว

ไม่นานมากก็ประมาณสองปีสามปี
นานค่ะนั่นเรียกนาน อันนั้นเรียกนาน คือเดี๋ยวคุณ สองปีที่แล้ว
ขอเล่าวันนั้นหน่อยได้ไหมคะคือตอนนั้นพี่ป้อตัดสินใจจะไปอเมริกาปุ๊บ
วันที่เดินเข้ามาหาคุณแม่พูดว่ายังไงคะ?
เขาบอก รังเกียจไหมอะไรอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้นะ
เป็นลูกแม่เป็นไงก็ได้แม่ก็ว่าอย่างนี้
เราทำเราไม่ได้ทำร้ายคนอื่น ไม่ได้ให้คนอื่นเดือดร้อน ใช่ไหมคะ ค่ะ
ลูกอยากเป็นอะไรก็เป็นถึงยังไงก็เป็นลูกแม่
คุณแม่ตอนนั้นอารมณ์แวบแรกเลยตอนที่พี่ป้อเดินมาบอกเนี่ย
คุณแม่รู้สึกตกใจหรือยังไงไม่ตกใจด้วย
ไม่ตกใจค่ะ
ออภัยนะคะขอถามแบบนี้รู้สึกเสียใจไหม?
ไม่เสียใจเพราะเขาเป็นลูกเราและเขาเป็นคนดีตลอดมา อ่าแล้ว

แล้วคุณแม่มีความกังวลไหมว่าเอ๊ะ ถ้าคนอื่นรู้ที่ไม่ใช่แม่ลูก
คนอื่นรู้จะคิดกับลูกเรายังไงจะคิดกับครอบครัวเรายังไง

ไม่กังวลค่ะ ไม่กังวล
เพราะในในเบื้องบนนะแม่คิดว่าเบื้องบนเนี่ยเขาส่งมาแล้วว่า
คนนี้จะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คิดอย่างนี้
แล้วเสร็จแล้วแบบก็อีกใจหนึ่งก็ว่า
ถ้าเกิดเขาชอบทำอะไรอย่างนี้ก็ให้เขาทำ
ตั้งไหนแต่ไรแล้วไม่เคยขัดใจ

คุณแม่เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรดีสำเร็จมาตลอด
แล้วเขาก็ไม่เคยทิ้งเลยนะเงินนี้ทุกเดือนให้ครบไม่เคย

แล้วคุณแม่ก็เชื่อว่าข้างบนเลือกให้แล้ว

พี่ป้อจำวันนั้นได้ไหมพี่ป้อจำวันนั้นได้ไหม ต้องขีดมา ก็จำได้ครับ
ก็จะ คือคุณแม่มารู้เนี่ยหลังจาก ผ่านไปสี่สิบกว่าปีกับห้าสิบปี
ใช่ไหมแล้วไม่เคยบอกแกเลย
ก็บอกแกแล้วก็แกก็บอกว่า
ที่แรกก็กังวลก็ไม่ใช่กังวลคุณแม่ก็แบบว่า
อ๋อเหรออะไรอย่างนี้ นิดนึง
แต่ก็บอกว่าคุณแม่จำไม่ได้หรอกว่าตั้งแต่เด็กเลยป้อเป็นยังไง
ป้อมีความรู้สึกว่า ป้อก็
เหมือนกับคุณแม่พยายามหรือครอบครัวก็พยายามที่จะให้ป้อ
เข้มแข็งแล้วก็ทะมัดทะแมงขึ้น แม่ก็บอกว่าลืมไปแล้วนั่นน่ะ อืม
เพราะว่าเราผ่านการเป็นผู้ชายมาแบบเต็มที่
มานานแล้ว มานานมากจนคุณแม่ก็ลืมไปแล้ว
แล้วก็คุณแม่ก็ตอนหลังก็คุณแม่ใช้คำว่า
ถ้าลูกอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรแล้วมีความสุข
ก็ทำแม่เป็นผู้ให้กำเนิดแม่อนุญาต
ตรงนั้นมันคือแบบมันคือสิ่งที่พอลินคิดว่า
มันหายความเครียดไปเยอะทีเดียวเพราะว่า
เพราะว่าคนที่ให้กำเนิดเราเขาอนุญาต
ก็เลยคิดว่า อืม
ก็นั่นคือการตัดสินใจที่แบบเด็ดขาดที่ว่า
ต้องคือก็โชคดีที่ที่คุณแม่เข้าใจ
นั่นคือวินาทีที่ยากที่สุดของการเป็นพอลีนไหมคะ
คือการบอกคุณแม่ หรือการเป็นพอลีนมีจุดที่ยากกว่านั้น มันมี
มันมีหลายด่านเนอะมัน มีหลายสเต็ปมาก ค่ะ
ตั้งแต่จะต้องให้ตัวเองอนุญาตก่อน
ตั้งแต่แรกเลยนะเพราะว่าปฏิเสธมามาตลอด

คือมันเป็นความรู้สึกอยากเป็นผู้หญิง
แต่มันไม่ใช่ความรู้แบบแบบเห็นแบบชัดแจ้งว่าเราอยากเป็นผู้หญิง
คือมันสับสนมาตลอด
Step แรกก็คือว่าต้องยอมรับตัวเอง
มันไม่หายไปความรู้สึกนั้นมันไม่หายไป

แล้วก็เขาก็บอกว่าเราเกิดมาด้วยสิ่งนี้

และก็ยังไม่ได้สรุปอะไรชัดเจน
มันก็มีสเต็ปที่เราต้องยอมรับตัวเอง

ก็ต้องบอกคนที่ใกล้ชิด

จนกระทั่งมากว้างขึ้นก็คือมาในชมรมเชียร์ไทย
ก็บอกประธานก่อน เอ่อ ค่ะ

ใช่ก็ให้เกียรติเขาในฐานะเป็นประธาน

ยังไงก็แล้วแต่พี่พี่เป็นไง

แล้วเราก็พยายามไล่บอกทีละคน
แต่เราคิดโอ้โหมันเยอะมากนะ

สุดท้ายก็เลยบอกประธานช่วยหน่อยช่วยบอกหน่อย
ในฐานะประธานอีก

โอเคได้เดี๋ยวจะไปบอกทีละคน
คุณชัยวัฒน์เขาก็เรียกมาดามมาดาม

ผ่านไปสี่ห้าคนแต่ก็เป็นข่าวซะก่อน
ทีนี้เนี่ยนะคะวัน
คือที่เรารู้ข่าวเนี่ยตอนนั้นพี่ป้ออยู่อเมริกา
ใช่ไหมคะคือคนไทยรู้ข่าวหมายถึงในวงกว้างรู้ข่าวตอนพี่เป้าอยู่อเมริกาแล้ว
แต่คุณแม่รู้ก่อนวันที่พี่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา
โดยพี่ป้อเลือกที่จะเดินเข้าไปบอก
ใช่ คือคือมีการบอกผ่านคนอื่นแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเป็นคนที่เข้าไปบอกเอง
ประโยคแรกได้ไหมคะในวันนั้นว่าเราเลือกที่จะเริ่มเรื่องนี้กับคุณแม่ว่าอะไร
ก็บอกว่าคุณแม่ ก็ทนไม่ไหวแล้ว ว่าอยากเป็นผู้หญิง
แล้วจำปฏิกิริยาคุณแม่แวบแรกเลยได้ไหมคะ
คือตอนนั้นคุณแม่ก็คงคิดว่าจะเป็นผู้หญิงแบบไหน
ไม่เข้าใจว่าจะเป็นผู้หญิงแบบไหน แม่ก็บอก แม่ก็ลูกก็มาในทางนี้แล้วก็ดีแล้ว
นี่ก็บอกว่าไม่ใช่คุณแม่มันคุณแม่จำไม่ได้เหรอ
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วพี่ป้อเป็นยังไง
เหมือนแบบอ่อนแอเหมือนแบบมีความละเอียดอ่อนนุ่มนวล
พี่เป็นอย่างนั้นเหรอคะ ไม่เหลือเลยนะคะ ตอนที่เรารู้จักพี่เนี่ย ตั้งแต่เด็ก ใช่

ก็คืออยากเป็นผู้ชายให้ดี
เพราะว่าสังคมเขาบอกเราเป็นผู้ชาย

แล้วก็พยายามจะถือเป็นความท้าทายนะ
ตอนนั้นก็คือต้องพิสูจน์ว่าเป็นผู้ชายที่ดี

เดี๋ยวเราค่อยมาคุยถึงเรื่องของความเป็นผู้ชายที่ดี

เพราะถ้ามีเลเวลพี่คงสุดแล้ว

ขอกลับมาที่พี่ป้อพูดบอกว่า

คือตอนเด็กเป็นลูกชายที่แบบเรียบร้อย
อะไรเขาก็ไม่เหมือนคนอื่น

ซึ่งตอนนั้นตอนที่พี่ป้อไปบอกเนี่ย
คุณแม่นึกออกไหม

ก็นึกว่าเขาจะแต่งตัวเฉยเพื่อให้เขาชอบอะไรอย่างนี้
ว่าอย่างนี้ คือคุณแม่ยังไม่ได้คิดว่าจะไปขนาดไหนใช่ไหมคะ
มันนึกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาก
แต่ทีนี้เอางี้ พอถึงวันที่เห็น พี่ป้อคือพอลีน
ไม่ใช่ลูกพินิษฐ์แล้วแต่เป็นพอลีนของเราเนี่ยนะคะ
ก็สวยดีเนาะ

มีอันหนึ่งที่ภูมิใจแม่แม่บอกว่าสวยกว่าแม่ตอนสาวๆอีก
แล้วก็ไปเที่ยวคุยกับใครต่อใครตอนที่อยู่อเมริกาเนาะ ค่ะค่ะ

ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมค่ะคือจริงแล้วถ้าดูคุณแม่โดยวัยวุฒิแล้ว
คุณแม่นี่สาวต้องเปรี้ยวมาก
ถ้าคุณแม่ชมลูกสาวนี่แปลว่ามาถูกทางแล้วเพราะก็เป็นสาวออกแนวเปรี้ยวนะ

มันจะมีอีกหนึ่งขั้นค่ะอันนี้คนนอกมองนะคะพี่ป้อก็คือว่า
พอบอกคุณแม่แล้วคุณพ่อบอกบอกคุณแม่ก่อนคนเดียวหรือบอกพร้อมกับคุณพ่อคะ

คุณพ่อเนี่ยเรายังไม่กล้าบอกเพราะท่านเป็นคนที่ ฝึกให้เราเป็นผู้ชายได้แบบดี
คือทั้งชกมวยทั้งเล่นฟุตบอลเราฟุตบอลเราไปฝึกเองแต่ว่าท่านฝึกให้ชอบกีฬา
แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นแบบ จะมีคำพูดหลายอย่างที่คุณพ่อสอนก็คือบอก
อย่าให้ใครเห็นน้ำตา ซึ่งซึ่งพี่เองก็ไม่เคยเห็นน้ำตาคุณพ่อนะ
แล้วพี่ก็พยายามทำแบบคุณพ่อนะแต่มันก็ทำไม่ได้
แล้วพอตอนหลังก็ไปอยู่ที่อเมริกาแล้วคิดว่าต้องมีต้องมีจังหวะต้องมีโอกาสที่จะได้บอก
แต่ว่ามันก็นานกว่าที่จะตัดสินใจบอกจริงจนเรามั่นใจตัวเองแน่แล้วว่า
มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ก็ถึงบอกแล้วก็กลัว
เป็นคนที่เรากลัวที่สุดที่จะบอก

กิริยาคือแบบเรามึนเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อมาแบบหักมุมมาก

จากมาจากเมืองไทยคือเราโทรไปจากอเมริกาเนอะแล้วก็คุยกัน
แล้วคุณพ่อก็บอกว่า คือเป็นอะไรที่คุณพ่อบอกว่า โอ้ยไม่เป็นไรลูก มัน

เป็นยังไงเราเป็นคนดีไม่ได้ไปทำร้ายใครก็เหมือนที่คุณแม่พูดล่ะคล้ายกันอะ
แต่คุณแม่คุณพ่อมีคำพูดอยู่อันหนึ่ง พี่ก็ถามว่า คุณคุณพ่อ จะอายคนอื่นไหมเนี่ย
ก็ไม่ต้องไปอายใครนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปอายใครเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายใคร
หรือไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่มีใครให้เงินเรากินให้เราใช้ฟรีๆหรอกลูกเราก็ต้องสู้ของเราเองทั้งนั้นแหละเราก็ว่าอย่างนี้
ประโยคที่ยินจากคุณพ่อเรารู้สึกยังไงในแวบที่ประโยคจบคำพูดนั้นคะ
ก็ร้องไห้ ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นนะเพราะคุณพ่อเขาสั่งไว้ไม่ให้ร้องไห้ ยังกลัวอยู่ ยังกลัวอยู่
พอสอนมายังกลัว อยู่ ก็ก็แบบเวลาจะร้องก็คือแบบอยู่ในลำคอ ฮะก็ก็ประมาณนั้น ค่ะ โหคือคืออันนี้คือคนที่ยากที่สุดที่เราคิดว่ายากที่สุดกลายเป็นคนที่ง่ายที่ที่สุด
แล้วก็ให้กำลังใจด้วย คุณแม่แอบบอกคุณพ่อก่อนหรือเปล่า ไม่ได้บอกก่อนใช่ไหมคะคือคุณพ่อรู้จากปากพี่ป้อเลย ใช่

แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ปีในการที่
จากตรงนั้นจำได้ว่าเรื่องการจับช้อนจับอะไรเรื่อง กริยาอะไรต่างอืม
ที่จะต้องธมัดทแมงใช้เวลาตรงนั้นเปลี่ยนประมาณ สามถึงสี่ ปี
นั่นแหละประมาณสามปีนั่นแหละ โอ้โห
แต่ก็ยังไม่มีความมั่นใจก็ยังเป็นเด็กขี้อายขี้เขินอยู่
โอ้พี่คะอันนี้พี่ไม่ต้องแบ่งเลเวลหรอกค่ะพี่จะแบบบู๊ขนาดนี้ในวงการ

คุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นสองท่านที่ยากที่สุดในชีวิตแล้ว

ถัดมาความสัมพันธ์ของคนใกล้ชิดในชีวิตของพี่
ที่พี่ต้องบอกและหรือว่าเขาต้องรับรู้เนี่ย
พี่จัดการมันนะตอนนี้ถือว่า

แต่ว่าบางอย่างเราก็ควบคุมความคิดของคนไม่ได้ใช่ไหม

แล้วก็มันก็ต้องพิสูจน์อะไรอีกหลายอย่าง
คือโอเคไม่มีใครเห็นด้วยกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งโลกหรอก
แต่ว่าเราต้องยึดมั่นในตัวเองว่า

เราตอนนี้เรามีความสุขกับตัวเอง

หรือทำให้คนอื่นมีความสุขได้ขนาดนั้น

เราก็ไม่อยากให้ใครมีความทุกข์กับเรา
เราก็อยากให้เขามีความสุขกับเรามากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
เราสามารถที่จะแบ่งได้มากขึ้นกว่าเดิม
ณขณะนี้มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างแฮปปี้และพอใจแล้ว
แต่ว่าก็มั่นใจว่าเราจะเดินไปสู่จุดที่ทุกคนต้องแฮปปี้
ค่ะ พยายามที่จะไปสู่จุดนั้น
ไม่ว่าจะเป็นคนแวดล้อมหรือคนใกล้ชิด
หรือคนสังคมโดยรวมก็ตาม

คุณผู้ชมคะการที่พอลีนอยู่ในตัวพินิษมาสี่สิบกว่าปีเนี่ย
กว่าที่พอลีนจะได้โอกาสออกมาเนี่ย
โดยที่ไม่มีใครรู้เลยแม้กระทั่งเพื่อนสนิทนะคะ
เพื่อนสนิทที่สนิทมากคือก่อนหน้านี้มีข่าวออกมา
แล้วก็ไม่มีใครได้สัมภาษณ์ได้ติดต่อกับคุณพอลีนมาก่อนหน้านี้เลย
จนกระทั่งมีบทความอันหนึ่งที่เพื่อนสนิทมาก

แม้แต่ตัวเพื่อนสนิทเองยังนึกไม่ออกเลยว่าทำไมฉันจับเรด้าเธอไม่ได้

เป็นที่มาว่าตั้งแต่ห้าขวบที่จำได้ว่าอยากเป็นผู้หญิง
แต่สามสี่ปีของเด็กห้าขวบนะคะที่บวกมาอีกสามสี่ปี
ที่จะต้องเป็นอย่างที่สังคมหรือแม้กระทั่งครอบครัวคาดหวังให้เป็น
แล้วทั้งหมดเนี่ยสี่สิบกว่าปีคำถามคือว่าคุณ แน่ใจได้อย่างไรว่าคุณอยากจะเป็น
เขาถามตัวเองนะคะแล้วไปหาหมอนะคะ
นี่ขนาดคนรู้สึกตัวเองตั้งแต่ห้าขวบนะคะ
และเมื่อจะเป็นก็ไม่ได้เป็นง่ายค่ะคุณผู้ชม

เพราะอย่าลืมว่าการเป็นพินิษงามพริ้งแล้วจะต้องเป็นพอลีงามพริ้ง

คุณผู้ชมคะ
ถึงเราจะไม่ได้อยู่ในวงการลูกหนังเราเราคือดิฉันก็ได้ค่ะคุณผู้ชม
แต่เราก็จะได้ยินชื่อของคุณพินิจงามพิ้งตลอดเลยนะคะ
ตอนที่เป็นประธานกลุ่มเชียร์ไทยใช่ไหมคะ

ภาพจำที่สุดของลูกชายที่ชื่อพินิจภาพจำของคุณแม่เขาเป็นคนยังไงคะ

อ้าวเหรอ ไม่บู๊เหรอคะ?
ไม่บูอยู่ที่บ้านมันบูอะ

เป็นคนสนุกเป็นคน มีอารมณ์ขันอะ
เขาจะเห็นเขาจะเล่าเรื่องอะไรให้ขำ
เอ้าเหรอแต่เดี๋ยวนะคะคือเป็นคนมีอารมณ์ขันแต่อยู่กับคุณแม่จะเป็นลูกที่เรียบร้อย

แล้วก็เล่าเรื่องตลกอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เราเครียดไม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นลูกชายที่สนิทกับคุณแม่ไหม?
สนิทค่ะ สนิท
ขอแอบเทียบกันตอนเป็นลูกพินิษกับลูกพอลีนใครสนิทกับคุณแม่มากกว่ากัน
พอลินก็เพิ่งเป็นนี่
ขอเวลาอีกนิดนึงเออขอเวลาอีกนิดใช่ไหมคะ

จะคอยดูว่าเอออันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะ
งั้นแสดงว่าคุณแม่ก็เลือกแล้วว่าต้องการได้ลูกเปรี้ยวใช่ไหม

ยังไม่ต้องให้คนรู้จักในสาธารณะนะ
แต่ประวัติการทำงานทำบริษัทต่าง

กระทั่งคนน่าจะรู้จักตอนที่เป็นประธานเชียร์เนี่ย

คือเราวางเราวางตัวเองยังไง
ทั้งที่เรารู้ว่าเราเคยอยากเป็นใคร

แล้วเราวางตัวเองให้เป็นผู้ชายแบบไหน

ก็ไม่ได้วางตัวเองอะไร

พิสูจน์ว่าเราอยากเป็นผู้ชายที่ดี

กับเรื่องงานหรือกิจกรรมที่ทำ
ก็จะเป็นคนมุ่งมั่นกับเรื่องการทำงานมาก

ก็คนรู้จักในหลายวงการนะ

แต่ว่าในแง่งานเรื่องการตลาดเรื่องประชาสัมพันธ์
เรื่องวงการรถยนต์

อะไรอะสื่อสารมวลชนก็มีคนรู้

สมัยอยู่วงการรถยนต์ก็ออกสื่อ

แต่ว่าคนอาจจะจำเรื่องฟุตบอลได้

แต่ว่าเวลาทำงานเราก็เรียบร้อยกับ

คือไม่ใช่มุทะลุดุดันเหมือนกัน

แบบนั้นคือแบบไหนพี่ไหนนิยามตัวเองซิ
ก็คือที่คนมองว่าเราแบบบู๊อะ

แบบท้าทาย

อันนั้นน่ะก็คือคือไม่

ตัวงานนั้นมันจะต้องเป็นแบบนั้น

อาจจะเป็นคนนิสัยที่ไม่ค่อยได้กลัวอะไรมากมาย
มันก็ผ่านความกลัวมาหลายสเต็ป

แต่ว่าเราก็ชนะมันได้ทุกครั้ง

ที่ พี่ป้อพูดถึงว่า
จะเป็นผู้ชายเลเวลไหนแบบนี้เนี่ยนะคะ

ที่พี่เป็นในความเป็นผู้ชาย

ก็เป็นได้สุดเหมือนกัน

มันก็สุดมาในระดับหนึ่ง

แต่ว่าเราเห็นความบู้ความดุเดือด

ทีนี้ในในวันที่

และเราเป็นพินิษแบบที่คนรู้จัก
กว้างมากแล้วในทุกวงการ

พี่นิดเนี่ยกดพอลีนลงไปแบบ

ชั้นลึกสุดของจิตใต้สำนึก

ภูเขาน้ำแข็งนี่ก็คือมันอยู่ก้นทะเลอะไร

มีความคาดหวังของสังคมอยู่

ถ้าภาษาจิตวิทยาเขาเรียกอิดใช่ไหม

ในขณะเดียวกันพอลินก็สู้

พี่นิดก็โดนหนักทั้งพอลีน

จนกระทั่งพี่นี่ก็

ปีนี้ก็คิดว่าสู้ไปเนี่ย

ถ้าพี่นิดทำร้ายพอลีนพอลีนทำร้ายพี่นิด

ดังนั้นก็เลยสงบศึก

พี่นิดเธอนานแล้วล่ะ

ฉันยอมเธอมาสี่สิบกว่าปีนะ ใช่

ก็แบบสู้กันอีกจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย

ให้พินิจจมธรณีเหมือนกัน
เพราะแค้นเอาคืนเอาคืน

เราก็มีความคิด

เพราะฉะนั้นเราจะไม่เราจะไม่ปฏิเสธว่า

ถ้าไปแบบเป็นสาวจ๋า
แบบนึกออกไหมคือแบบไม่ได้อย่างนั้น

มันก็มันก็ไม่ใช่

จะบอกว่าคุณอยากเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่

อยู่ในตัวในแง่ของความคิดสมอง
คือบางครั้งจิตใจเป็นผู้หญิง

เหมือนกับให้ชัวร์ว่าตกลงเราต้องการอะไร

แม้ว่าตัวเองจะรู้สึกมาตั้งแต่ตอนห้าขวบ

ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราหรอก
แต่ว่าเราต้องการความคิดอื่น
ว่าในเชิงวิชาการเขาคิดยังไง

คุณหมอก็ฟังเรื่องเราอยู่ชั่วโมง

ทั้งสามคนเลยนะโดยต่างกรรมต่างวาระกันนะ

กลับมาสับสนอีกคนที่สองคนที่สาม
เขาก็บอกว่าเราเป็นคนที่

แรงผลักดันจากจากจิตใต้สำนึกค่อนข้างเยอะ

อะไรคืออะไรคือแรง

ฉันต้องเป็นฉันแล้วหลังจากนี้ต่อไป
คือมันเครียด
แล้วมันรู้สึกอยู่ไปก็ยัง อยู่ เครียดมาก

ผลักดันที่จะอยู่มีชีวิตอยู่

ไม่ได้เคยคิดถึงจะฆ่าตัวตายนะแต่ว่า

เครียด คุณแม่รับรู้ได้

ไม่ได้ปรึกษาสังเกตดูว่า

ไม่อยากไปอยู่ไม่อยากคุยกับใคร

เหมือนเมื่อก่อน เหมือนเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง

ก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าคือไม่มีใครรู้จัก

หรอกต่อให้เราเห็นพี่ป้อ
เนี่ยนะเรานึกไม่ถึงเลยว่าจะมีวันนี้

ทำให้พี่รู้สึกแบบอ่อนแอห่อเหี่ยวได้ขนาดนั้น
แต่คุณผู้ชมคะวันนี้พอลีมานั่งคุยแล้ว
แล้วเหมือนกับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะ
มีการให้สัมภาษณ์มีการพูดถึงในข่าวอยู่บ้างเนี่ยนะคะ
จะเห็นได้ว่าได้เตรียมรับไว้หมดแล้วว่าจะเจออะไรบ้าง
อาจจะยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ตั้งใจสำหรับคนรอบข้างทั้งหมด
แต่ว่าณวันนี้มายืนแล้วก็เป็นพอลีนงามพริ้งแล้วไม่อยากจะบอกว่าเป็นแค่นามสกุล
งามพริ้งจริง และที่สำคัญคือการกลับมาคราวนี้มีโปรเจกต์ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปโปรเจกต์ใหญ่ของพี่ป้อเขานะคะ

มีแบบมีเพื่อนช้อปปิ้ง
มีเพื่อนไปทำผมเนาะมีเพื่อนไปทำเล็บ
คือชีวิตคุณแม่ก็เปลี่ยนเลยไหมคะเหมือนได้ลูกคนใหม่เลยไหม

แม่ก็แบบทำใจแบบก็ดีใจที่เขากลับอะเนอะ

กลับมาอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
เขาไปหรอกตอนนี้เขา
ก็ตามใจชีวิตเขาอะชีวิตของเขาอะ
วันนั้นขับรถไปส่งแม่ที่บ้านญาติ
แล้วก็เขาโทรมาถามว่ามากับใคร

แล้วญาติญาติที่ใกล้ชิดพี่ป้าน้าอา
เป็นไงบ้างคะรู้เรื่องพี่ป้อแล้วว่าไงกันบ้าง
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็บอกดี
ลุงก็บอกว่าดีมีลูกสาวเพิ่มอีกคน
มีคนตกใจไหมพี่ป้อคนในครอบ
บางคนก็ตกใจ ตกใจ
แต่นี่ยังไม่ได้ไปรับรู้

เพิ่งกลับมาไม่กี่วัน เขาก็ตกใจ
ข้อความในเฟซบุ๊กในอะไรบ้างว่าแบบดีใจที่เห็นรอยยิ้มอะไรอย่างนี้
หรือว่าแบบเออก็ให้กำลังใจก็มีบ้าง
ญาติตั้งแต่ว่าไม่เคยเจอมานานก็มี
แล้วดิฉันอาจจะไม่ได้เน้นในส่วนของกลุ่มเท่าไหร่นะคะ

มันมาก มาดาม
เกรงใจคนอื่นเขานะแล้วแบบว่า
ปกติมันเวลาเขาร้องเพลงเชียร์อยู่ในสนามบอลเนี่ยโอเค
แล้วปกติเราก็จะเรียกแต่ชื่อนักฟุตบอลหรือชื่อโค้ช

ใช่ใช่คุณแม่ตอนไปรับตอนพี่ป้อกลับมา
แล้วมีคนหนึ่งแอบจับนมด้วยยังแค้นอยู่
พี่คะพี่คะบางเรื่องไม่ต้องพูดออกทีวีค่ะ
วันนี้แผนชีวิต

จะกลับมาทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยบ้างคะ
อ๋อก็เอาทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำ
เหมือนเมื่อก่อนทำเชียร์ไทยก็เพราะไม่มีใครเขาทำ

ตอนนี้ล่ะ คือไม่ได้คิดจะว่าจะมีโปรเจกต์อะไร
เพียงแต่ว่าในเมื่อคนรู้กันหมดแล้ว
เราก็ไม่ได้คืออยากให้คน
ตอนแรกอยากให้คนสนิทหรือคนรู้จักรู้
เพราะเราจะได้แบบมีเพื่อนบ้าง

ก็เลยคิดว่ามันมีความขาดตกบกพร่องอยู่บางอย่าง
ในวงการฟุตบอลก็คือว่าการเปิดกว้างสำหรับเพศที่สาม

ก็อยากจัดฟุตบอลสำหรับผู้หญิงข้ามเพศ
คือมีผู้ชายฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงและฟุตบอล

แต่คิดว่าน่าจะทำได้มีไอเดียว่า
แล้วก็นัด กำลังจะนัดไปพูดคุยกับทางสมาคมฟุตบอล
โอ้โหจะจะมีสีสันมากเลยนะ ก็

น่าจะนะเพราะว่าเป็นการประสาน อะไรหลายๆอย่างระหว่างระหว่างเพศต่าง
แล้วก็ต้องพูดถึงอาจจะต้องมีกติกา

แต่ว่ากติกาในการที่ทีมสองทีมจะมาแข่งด้วยแบบ

เดี๋ยวนะคือพี่จะทำทีมใช่ไหมจะหานัก
คือมันไม่มีอยู่เลยในโลกใบนี้
เท่าที่ทราบมันไม่มีอยู่

หรือว่าเป็นโชว์เป็นการแสดงตลกขบขัน
แต่ว่าที่แข่งกันแบบซีเรียสจริงจังมันไม่มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มทำใหม่หมดเลย
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่า อืมมันท้าทาย
แล้วมันก็พิสูจน์เราก็พิสูจน์ตัวเอง

ว่าไม่ใช่เก่งแต่แต่งสวยแต่งงาม

ถูกต้อง
แต่ก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องความสามารถ อ่า
จริงตอนนี้เป็นคนทำอาหารเป็นเชฟ

ขณะเดียวกันคนอื่นก็ควรจะมีอาชีพที่หลากหลายได้ด้วย
ในแง่ของการเป็นผู้หญิงข้ามเพศ
ฟุตบอลก็น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่
น่าจะมีคนอยากทำอยากเล่น

เริ่มจากการทำทีม ฝึกซ้อม อืม ค่ะ
แล้วก็แข่งกันระหว่างนานาชาติ
อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่ยอมให้พินิษอยู่ด้วยกับพอลิสใช่ไหม
ใช่ ก็เอาใช้พินิษฐ์บ้าง
ไม่ใช่มาอยู่เฉย พี่นิดใช้พอลีนมาเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นคือนี่คือสิ่งที่อยากจะทำ

กลับมาเนี่ยกำลังจะเล็งเปิดร้านอาหาร
พอลินอะไรสักอย่างพอลินคาเฟ่พอลินคุยซีนอะไร

คือณวันนี้เรามีความสุขกับการเป็นพอลีนหรือยังคะ
หรือพอลีนอยากจะทำอะไรในฐานะพอลีนอีก

ตอนนี้พอลีมีความสุขกับตัวเองแล้วนะก็

ถ้าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพอลินมีความสุข
พอลินอยากจะส่งความสุขความรักนั้นให้ คือ
คือหลายคนบอกว่า รักคนอื่นให้มาก
แต่สำหรับพี่คิดว่ามันเป็นไปได้ยาก

ถ้าเรารักตัวเองมันจะยิ่งทำให้ความรักมันล้นเหลือเฟือ
แล้วก็มีความสุขที่จะแบ่งให้คนอื่น
แล้วก็ด้วยรอยยิ้มด้วยการสวมกอดกันแบบเมื่อกี้ที่เราเจอกัน
ถามนิดนึงจริงเป็นเรื่องแบบละเอียดปลีกย่อยนะ
ไปหัดกรีดตาทาปากดูแลตัวเองมาจากไหนคะ
หรือหลังจากที่จะเป็นพอลีนแล้วหรือก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็มีทดลองแบบกับตัวเองเนาะ
ทำแบบเมื่อก่อนใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จสำเร็จ เดี๋ยวนี้

ที่จะออกไปข้างนอกได้ แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ทาง ของจริงแล้ว

ตอนที่พินิษฐ์คือพินิษฐ์และพินิษฐ์ที่บูขนาดนั้นนะคุณแม่
คำถามนี้คุณแม่ก็ถามว่าไปหัดมาจากไหน
เพราะเราไม่มีทีท่าเลยก็หัดจากการจะศึกษาก็ได้จากยูทูปได้จากอะไร
สุดท้ายค่ะ สิ่งที่อยากจะพูดที่สุดในวันนี้
ซึ่งจะบอกว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ใช่
อาจจะนี่คือชีวิตที่รอให้เราเป็นอยู่ก็ได้มั้งคะ
ไม่ทราบจะใช้คำไหนดีแต่สิ่งที่อยากจะบอกที่สุดตอนนี้

ตอนนี้ก็คือคนถ้าเป็นบุคคลก็เป็นคนเดิม
แต่ในอีกมิติหนึ่งอย่าไปคิดว่าเราเปลี่ยนแบบ

ความรู้ประสบการณ์จิตใจก็ยังเป็นคนเดิม
เพียงแต่ว่าถูกแสดงออกในมุมที่เราพอใจกับตัวเองมากขึ้น
แต่ว่าคนก็คือคนเดิม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในความเป็นคนคนเดิม
แต่ความสำคัญคือ
รายละเอียดและจิตวิญญาณในตัวเขา
สิ่งที่เขาทำให้กับคนอื่น
หรือสิ่งที่เขาอยากจะทำอะไรอย่างนี้
หรือบุคลิกของเขาที่จะปฏิบัติกับคนรอบข้างยังไง
อันนี้คือก็เหมือนเดิม
ขอคำถามสุดท้าย อาจจะต้องถามเนาะ
วันนี้พอลินมีคนรักไหมคะ?
คนรักก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนรักใหม่อะไรก็เป็นคนรักเดิม
แต่ว่าก็เราก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันที่จะเข้าใจ
คือทุกอย่างมันเป็นมิติของเวลาด้วย
ณตอนนี้อาจจะยังเข้าใจระดับหนึ่ง
แต่ก็อยากให้เข้าใจกันมากกว่านี้
ซึ่งเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเราไม่ใช่แบบเราจะเรียกร้องอย่างเดียว
ก็มีคนรัก

ดูเวลาก็เดี๋ยวอาจจะอีกระยะหนึ่งนะคะ
แต่วันนี้ขอบคุณและที่ยิ่งขอบคุณคือขอบคุณคุณแม่ด้วย
ที่มาเล่าประสบการณ์ซึ่งสำคัญมาก
เพื่อให้เข้าใจชีวิตของอดีตพี่พินิษฐ์ของเรา
มาเป็นณวันนี้พี่พอลินหรือว่ามาดามพอลินของเรานะ

คุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณคุณจอมขวัญ ค่ะสวัสดีครับ

เป็นหน้าที่โต๊ะกีฬาเราค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามีอะไรขึ้นมาอุ้ยสนุกค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ